ถ้าหากว่าจะมีพี่น้องประชาชนคนไทย
ในภูมิภาคไหนที่ได้รับความเจ็บปวดจากการปกครองการบริหารประเทศอันล้มเหลว

ก็คงจะเป็นพี่น้องในจังหวัดภาคใต้นะคะ

เศรษฐกิจไทยที่เราเห็นกันว่าย่ำแย่

ซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศโตถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดูเศรษฐกิจของภาคใต้ รายได้ชาวสวนยางลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์
สวนปาล์มลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่พอประมง สี่ ปีที่ผ่านมา
แก้แบบผิดจุดทำให้มูลค่าสินค้าประมงหายไป ห้าแสนล้านบาท
เรือจอด เจ็ดพัน ลำ ท่าเรือต้องปิดไป หนึ่งพันสองร้อย ท่าเรือ
คนตกงานปีละ แปดหมื่น คน ทั้งหมดนี้ ภาคใต้ได้รับความเจ็บปวด
ได้รับความเสียหายมากที่สุด ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับภาคที่เป็นภาคที่อุดมสมบูรณ์
ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ทั้งแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรม
แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ เป็นภาคที่มีอุตสาหกรรม
เป็นภาคที่มีทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่คุณมีทุกอย่าง
แต่ขาดอย่างเดียวนั่นก็คือผู้นำที่มีวิสัยทัศน์
ขาดอย่างเดียวนั่นก็คือรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ
พรรคอนาคตใหม่เป็นพรรคน้องใหม่ในการเลือกตั้งครั้งนี้
แต่เราเชื่อว่า แปด ปีที่ไม่มีการเลือกตั้งอย่างสมบูรณ์เกิดขึ้นในประเทศไทย แปด
ปีที่คนไทยได้เรียนรู้ได้เจ็บปวดกับรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกของตัวเอง
เราเชื่อว่าคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ทุกที่
และในภาคใต้เองคนใต้รู้กันอยู่เข้มข้นเรื่องการเมือง
กล้าได้กล้าเสียกล้าเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งนี้
ธงสีส้มของอนาคตใหม่เราเชื่อว่าปักได้ในภาคใต้
และจะเป็นธงที่ปักมั่นต่อประชาธิปไตยปักในหัวใจคนใต้ต่อไปค่ะ